กลับมาช่วงนี้คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์ที่วัยรุ่นเนี่ยถูกรุมทำร้าย
มันมีด้วยกันสองเหตุการณ์แต่เดี๋ยวพากันไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันก่อน
เหตุการณ์นี้นะคะหนุ่มคนนี้นะคะเขาบอกว่าเขาถูกทำร้ายหลังจากที่ไปนั่งกินเหล้ากับเพื่อน
ซึ่งเกิดขึ้นที่ตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
เดี๋ยวลองไปดูสภาพน้องเขาอุ้ยหน้าน่ะปูดบวมเลยอะ
โอ้โหคือได้รับบาดเจ็บเยอะเหมือนกันนะคะ
คือน้องคนนี้ชื่อว่านายอนุชิตอินทองหลาอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
แผลได้ฉีกขาดที่หางคิ้วสองข้างแล้วก็ยังไปเจอแผลตรงบริเวณท้ายทอย
เจ้าหน้าที่รีบประถมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปนะคะ
โดยทางด้านของผู้บาดเจ็บเนี่ยเขาเล่าแบบนี้ว่าตัวเขาอะ
เที่ยวร้านเหล้ากับเพื่อนตรงนี้นี่แหละพอร้านปิดเขาก็เดินออกมาจะกลับ
แต่อยู่ดีค่ะไม่รู้ยังไงมีกลุ่มวัยรุ่นไล่ทำร้ายเขา
เขาก็วิ่งหนีตายวัยรุ่นยังมายิงปืนขู่สองนัดด้วย
ตอนนั้นน่ะตัวเขาล้มลงนะคะแล้วถูกกลุ่มวัยรุ่นผู้ก่อเหตุนี่แหละ
เข้ามารุมเตะรุมต่อยจนได้รับบาดเจ็บอย่างที่เห็น
ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดบอกว่าเดี๋ยวไปดูก่อนค่ะ

แต่เห็นแน่เลยคือเจอปลอกกระสุนปืนบีบีกันสองปลอกในที่เกิดเหตุ
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานเดี๋ยวจะตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ทีนี้ที่บุรีรำเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
เป็นเหตุวัยรุ่นถูกรุมทำร้ายที่ริมถนนสาย ยี่สิบสี่ โชคชัยเดชอุดมนะคะ
ผู้บาดเจ็บในอายุ สิบห้าถึงสิบหก ปี หก คนนะคะ
หนึ่งในนั้นถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่ขาซ้ายหนึ่งนัด
อีกห้าคนถูกฟันด้วยอาวุธมีดที่แขนและลำตัวเลือดอาบเลย
และมีคนถูกฟันเข้ากลางหลังแต่ไม่เข้าด้วย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนางรองนะคะ
นายเออายุสิบห้าปีเนี่ยเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่หนีออกมาได้ก็เล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าเขากับเพื่อนเที่ยวงานคอนเสิร์ตในตัวอำเภอนางรอง
พอคอนเสิร์ตเลิกช่วงเที่ยงคืนก็ขี่รถจักรยานยนต์สามคันกลับบ้าน
ทีนี้พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นอยู่ประมาณยี่สิบคน
ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วมาล้อมหน้าล้อมหลังเลย

ก่อนที่วัยรุ่นกลุ่มดังกล่าวยิงปืนใส่หนึ่งนัด
แล้วก็มารุมทำร้ายใช้มีดฟันค่ะ
ตัวเขาเห็นท่าไม่ดีก็เลยขี่รถหนีออกมา

เพราะว่ากลุ่มที่เข้ามาทำร้ายไม่รู้จักมาก่อน

ทางกู้ภัยเขาก็ได้รับการประสานมาทีแล้วนะคะ
จากตำรวจสพนังรองว่าให้วางแผนป้องกันเหตุวัยรุ่นทะเลาวิวาสหน่อย
แล้วกำชับให้ผู้จัดงานเลิกช่วงเที่ยงคืน
กู้ภัยกับตำรวจช่วยกันเปิดไฟนะคะ
จะได้ส่งวัยรุ่นออกจากงานเพื่อป้องกันเหตุ
แต่ไม่คิดเลยว่ากลุ่มวัยรุ่นจะตามไปทำร้ายกันที่ถนนสายหลัก

เพราะว่าคือในพื้นที่งานเขามีการรักษาความปลอดภัยไง
ออกไปก่อเหตุซะหลังจากนั้นนะคะ